เขาส่งให้พักร่วมรัฐบาลพิจารณาแล้วนะครับ

แล้วแถลงวันจันทร์ที่จะถึงนี้
โอ้โหวันเวลาในการแถลงมันพีคจริง

คราวนี้ต้องเป็นมือประสานสิบทิศแหละ

ต้องพูดคุยกับพักร่วมด้วยนะครับ
แง่โครงสร้างแล้วก็ข้อตกลงร่วม
รวมทั้งวาระสำคัญก่อน
เมื่อทุกพักส่งกลับมาภายในวันพรุ่งนี้

ก็จะพูดคุยกับตัวแทนทุกพัก

เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ทำไมต้อง ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ทำไมต้อง สิบหกจุดสามศูนย์ น.

เพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อปี๒๕๖๒

คณะรักษาความมั่นคงแห่งชาติ

พฤษภาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

คณะรักษาความมั่นคงแห่งชาติ

เพราะว่ามันตรงกับรัฐประหารเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
ใช่วันเวลาตรงแต่สถานที่เดี๋ยวรอสรุปนะ

เป็นภารกิจร่วมกันเพื่อฟื้นฟูประชาธิปไตยด้วย
การแก้ไขรัฐธรรมนูลให้แล้วเสร็จเร็วที่สุด

คืนความยุติธรรมให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการทำรัฐประหาร

ปฏิรูปกองทัพยกเลิกทุนผูกขาดอุตสาหกรรมสุรา
สมรสเท่าเทียมยกเลิกเกณฑ์ทหาร
ผ่านกฎหมายปฏิรูปที่ดินทั้งระบบ
ทวงคืนคดีทวงคืนผืนป่านะครับ
ทบทวนคดีทวงคืนผืนป่า

แก้ปัญหาค่าครองชีพปรับสูตรคำนวณค่าไฟฟ้าเป็นธรรม
เพิ่มสวัสดิการเด็กเล็กและผู้สูงอายุสร้างรัฐโปร่งใสเปิดเผยข้อมูล
หากพบคนในพักทุจริตต้องยุติการดำรงตำแหน่ง
การจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีอย่างเป็นธรรมสอดคล้องกับนโยบาย
ทำงานให้เกียรติและจริงใจต่อกันผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
พี่เบิร์ตที่พี่เบิร์ตพูดมาเนี่ยกำลังรอดูแล้วมาตราร้อยสิบสองอะ

ย้ำอีกทีไม่ผมไม่ได้ย้ำนะหมายถึงก้าวไกลเขาย้ำ
สิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพักก้าวไกล
และที่เขาคาดกันว่าเธอจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
อ่าดอมเดี๋ยวดอมดุเบิร์ตอีกว่าไอ้เบิร์ตมั่วอีกแล้วนะ
คือคุณสิริกัญญาบอกว่าเป็นเรื่องของพักเก้าไกลนะครับ
ที่จะไปขับเคลื่อนผ่านสอสอของพักในสภาต่อไปครับ
ค่ะนี่ก็ฟังข้อมูลจากฝากฝั่งของพักร่วม
ที่จะจัดตั้งรัฐบาลเพื่อประชาชนใช่ไหม